น้ำมีเชิญของครอบครัว

จากข้างบน ใช่ โอก็แงะไปดู

เห็นปลายผม คน ยาวเลยแล้วก็มองไปเรื่อย
เฮ้ยเห็นปากเนี่ย ฉีกมาถึงหูเลย
ก็นั่งเอาขาวางข้างเตียง
ลูกชายหลับแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า
มันดังแก๊ก แล้วก็มันเจ็บที่ที่ส้นเท้าเรา
เอ๊ะทำไมเตียงเหล็กนี้มันสงสัยมันจะหักหรือเปล่า
อืมเปิดไฟหัวเตียงแล้วก็เราก็ก้มลงไปดูอืม
เห็นคนสีตาสีแดงเลย แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำนอง

สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
และฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บเรื่องราวของคุณไว้คนเดียว
ส่งความหลอนของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราพร้อมเสิร์ฟความหลอนเป็นที่เรียบร้อย
กับนักเล่าที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนรายการของเราในค่ำคืนวันนี้
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นนักเล่าหน้าใหม่ยินดีต้อนรับพี่โอครับ

แล้วก็พี่โอบอกว่าเหมือนกับตัวเองอะ
มีเซนต์เกี่ยวกับทางด้านนี้โดยตรงเลย ค่ะ
รวมไปถึงประสบการณ์วันนี้ที่เราจะคุยกัน
เรื่องเกี่ยวกับที่พักอาศัยเกี่ยวกับบ้าน
มาพร้อมกับเรื่องบ้านหลังนี้ผีอยู่

เรื่องนี้ก็ประมาณยี่สิบปีแล้ว

ก็คือย้อนกลับไปตอนที่คุยกับกับพี่แจ๊ค ครับ

ที่บอกว่าเรามีเรื่องที่จะต้องย้ายบ้าน
แล้วก็เจ้าสาวตามไปที่บ้านของของพี่โอ ครับ
บ้านหลังเนี้ย ตอนนั้นพี่ตอนก่อนที่จะเข้าไปอยู่อะค่ะ
เราไปดูบ้านหลังนี้มันล้างอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว

เราก็คือเราอยู่ทาวน์เฮาส์

คือลูกจะเรียนปากซอยคือหน้าหมู่บ้านเลย
แล้วก็เจอบ้านหลังเนี้ยว่างอยู่นานมากแล้ว

บอกว่าพี่บ้านหลังนี้ว่างอยู่ไหม

เขาบอกว่ายังไม่มีค่ะว่าง

แล้วก็เป็นบ้านสองชั้น

แต่ความเก่าของมันคือก็มี

เขาก็บอกว่าไม่รับมัดจำเลย อ้าว

แล้วก็กุญแจเนี่ยเขาไม่มาเปิดให้เรานะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเราย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

แล้วเดี๋ยวมาทำสัญญากัน

กุญแจแล้วก็ไข แล้วก็

ที่จะมาไขกุญแจให้ดู

ตอนที่เราจะตกลงว่าจะจะเอาบ้านหลังเนี้ย อืม

แล้วก็ประตูบ้านเนี่ยเวลาเปิดไปคือเปิด

แล้วก็เดินเข้าไปดูหลังบ้านหน้าบ้านเรียบร้อย ครับ

เจ้าของบ้านเขาก็นัดทำสัญญา

เราก็บอกว่าแวะเข้ามาก่อนเดี๋ยวทำสัญญา
เขาก็เดินแบบหันซ้ายหันขวาเหมือนกลัวกลัว
วันที่วันนั้นเขาสัญญามาบอกว่า

เราบอกขอปีเดียวพอแล้วว่าอยู่ได้ไหม
เพราะว่าไอ้บ้านเดี่ยวที่เช่าเนี่ยกับ

คือขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึง ครับ
แล้วก็เลยตกลงทำสัญญา
เราก็เดินออกมาส่งเจ้าของบ้านที่ให้เช่า
พอกลับไปแล้วเนี่ยเอ่อข้างบ้านอะ
ขวามือเนี่ยของเราเนี่ยจะไม่มีใครอยู่

ซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีคนอยู่ประจำ อืม
แกก็ยืนเห่าข้าวนอกบ้านเหมือนครัวนอกอะ

ถามว่าน้องมาอยู่บ้านหลังนี้เหรอ

เขาบอกอ๋อเปล่าไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่มีอะไร

มันต้องมีตะกบเกลื่อนคือไม่มีอะไร ไม่มีอะไร

เราเนี่ยอยู่สบายไม่มีอะไร

เราเดินไปหลังบ้านแล้วเราไปกวาดขยะ
คือลักษณะบ้านก่อนนะพี่แจ๊คนะ

ตรงไปเนี่ยจะเป็น ลานจอดรถ ลานจอดรถอันนี้มันก็จะถ้าเป็นบ้านเก่าเนี่ยคือมันจะมีห้องนอนยื่นออกมาใช่ไหมคะก็จะเป็นเหมือนหลังคารถ เราไม่ได้ต่อเติมอะไรก็คือเอารถไปจอดได้
แล้วตรงลานจอดรถเนี่ยมันก็จะมีประตู ที่จะเข้าบ้านได้ ครับ มันก็จะเป็นห้องน้ำเลยด้านใน

มีประตูใหญ่เป็นไม้สมัยก่อนเนี่ยนะคะ

ซ้ายมือเดินเข้าไปก็จะเป็นห้องโถง

เดินเข้าไปอีกหน่อยมันก็จะเป็นบันไดบันไดสมัยก่อนจะทาเลกเกอร์ ที่เป็นเงาเงาอะค่ะ
ซ้ายมือขึ้นไปชั้นสองได้ ตรงที่ที่บอกเป็นห้องน้ำด้านล่างอะที่มีประตู กับลานจอดรถติดกัน
เดินเข้าไปมันก็จะเป็นครัว ขวามือก็จะเป็นที่ซักล้าง แล้วก็ไปยืนกวาดที่ซักล้างเนี่ยค่ะ อืม
จู่ๆอย่างที่อย่างเรื่องที่แล้วที่เล่านะคะรับสารจากวิญญาณเนี่ยก็จะบอกว่า บ้านหลังเนี้ย มีพลัง น่ากลัวนิดนึง อืม อืม
เราก็ไปกวาด แล้วเสร็จแล้วจู่ๆก็ ก็มีน้องคนหนึ่ง ปีนเก้าอี้ขึ้นมา แล้วบอกว่าพี่โอ ใช่พี่โอไหม บอกว่าใช่ เราเคยทำเสริมสวย อืม อืม อืม
เขาก็บอกว่าพี่พี่มาอยู่บ้านหลังนี้เหรอ

เราก็บอกว่าเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปพี่ยังไม่เจออะไรนะ

เราก็เอาเก้าอี้ไปพี่แจ๊คแล้วยืนถามมีอะไรเขาบอกรู้ไหมบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่ได้เลย

เต็มที่ก็สองอาทิตย์ เต็มที่นะพี่แต่มันก็จะไปแบบเขามาทำงานก่อสร้างแล้วก็ไป

บอกเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังคือบ้านหลังเนี้ยกลางคืนอะไฟมันเปิด อื

คนแถวนี้ถ้าทุ่มสองทุ่มนะเขาจะไม่ออกมาเลยพี่

แล้วบ้านหลังเนี้ยกลางวันก็เป็นแบบนี้ อืม พอ
เรารู้แบบนั้นเราก็ก็อยู่ไปแล้วอะ อืม

ตกกลางคืนมานั่งคุยกัน
เราก็เริ่มเอกใจ
เพราะตลอดที่อาทิตย์ที่อยู่เราจะเถียงกันเสมอเลยว่า
ใครไม่ปิดไฟข้างล่าง
หน้าที่ปิดไฟเนี่ยของทุกวันนะพี่แจ๊ค
เวลาใครขึ้นคือตกลงกันว่าใครอะ
ขึ้นบ้านก่อนหมายถึงขึ้นชั้นสองห้องนอนก่อนเนี่ย
ใครที่ขึ้นหลังเพื่อนหมายถึงว่าทีหลังเนี่ยจะต้องปิดไฟก่อน
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้อาทิตย์หนึ่งคือเปิดไฟยันเช้า
คือโอเนี่ยจะเป็นคนตื่นแต่เช้าพี่แจ๊ค
ตีสามตีสี่เราตื่นแล้วเพื่อจะทำงานบ้าน

จนเปลี่ยนหน้าที่กันโอ๊ตจะเป็นคนปิดไฟเอง อืม
ก็เริ่มนึกถึงน้องเขาที่บอกว่าพี่ไฟมันเปิดปิดเองได้นะ
แล้วบางทีก็เห็นคนเดินอยู่ในบ้านสี่ห้าคน
พอมีคนทักปุ๊บไฟมันปิดแล้วก็สิ่งที่เห็นคือมันจะหายไปเลย

เราก็เริ่มคิดทีนี้คืนแรกโอปิดเอง
อะลงมาตีสามตีสี่ อ้าวทำไมไฟมันเปิดอะ อืม อื
เพราะเราปิดเองแล้วไม่เชื่อใจตัวเองพี่แจ๊ค
ก็เอากล้องมาถ่ายวีดีโอไว้
ว่าแล้วก็พากไปพังว่าเนี่ยนะฉันปิดไฟแล้วนะ ในเวลาเท่านี้ อืม
แล้วโอก็เดินมารุ่งเช้าเหมือนเดิมเลยพี่แจ๊คไฟเปิด
หมายถึงว่ามันอาจจะมีสมาชิกในบ้านใครสักคนหนึ่งเดินลงมาเปิดไฟหรือเปล่า
ตอนแรกคิดอย่างนั้นก็ไปถามอีกเพราะว่าที่บ้านจะมีลูกชายอนุบาล
อนุบาลซึ่งไม่ไม่ลงมาแน่นอน แฟน ก็นอนอยู่ แล้วเราก็ถามทุกครั้งแล้วก็ตัวโอสามคน
ถามทุกครั้งเลยเขาบอกไม่ได้ลงไปไม่ได้ปิด พอโอเห็นอย่างนั้นโอเริ่มไม่สบายใจแล้ว
ก็เลยมันเป็นอย่างนี้อยู่พักใหญ่มีอยู่วันหนึ่งพี่แจ๊คบ่ายโมง
เวลาช่วงบ่ายเนี่ยโอจะทำงานบ้านคือโอจะรีดผ้าของทุกวันเลย
แจ๊คจำได้ที่โอเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่ามันเป็นห้องยืดออกมาแล้วเป็นลานจอดรถ
ไอ้ห้องตรงนั้นมันจะเป็นระเบียงของของห้องลูกชาย
เวลาโอรีดผ้าเนี่ยโอต้องไปเสียบปลั๊กใกล้ๆห้องน้ำ ก็ยืนรีดไปรีดไป
เราก็มีความรู้สึกว่า เหมือนคนมองเราเลยอะ บ่ายโมงบ่ายสองไม่

ตรงระเบียงมันจะมีใครไปอยู่ได้นะ คือคนเราธรรมชาตินะพี่แจ๊คใครมองนี่เรารู้สึกเลย
เห็นปลายผม คน ยาวๆเลยแล้วก็มองไปเรื่อยเฮ้ย หน้าผาก หน้าผากก็มีแต่เลือดมีแต่หนอง อืม อืม
อืม มองขึ้นไปต่อจมูก แล้วก็ลงมาที่ปากพี่แจ๊ค เห็นปากเนี่ย ฉีกมาถึงหูเลย แล้วฟันเนี่ยค่ะแหลมแหลม ได้ยินเสียงแกลกแกลก อืม อืม อืม
เห็นแบบนั้นคือใจตกใจมากเลยคนหรือผีนะกลางวันอะ เล็บอะยาว มากเลย อืม ครับ
แจ๊คแหลมแหลมเลยอืมแล้วโอก็กรี๊ดเลยกรี๊ดลั่นพอตั้งสติได้พี่แจ๊ค มันเป็นโจรหรือเปล่า
ว่ากลางวันจะมีผีได้ไง โอก็วิ่งจากชั้นล่างพี่แจ๊ควิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไป ไปดูห้องลูกชาย อืม ครับ
เปิดประตูออกไปอะ ก็มองคือระหว่างบ้านเรากับบ้านคนอื่นเป็นบ้านเดี่ยวอะ อืม
ต้นไม้ก็ไม่มีรอบบ้านอะ ถ้าจะเป็นโจรแล้วเขาเข้ามาทางไหนอะ ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาห้อยหัวลงมาแบบนั้นอะ แล้วก็จะเอาขาพาดไว้ตรงไหนอะ อืม ครับ
ใจคิดอย่างนั้นได้พี่แจ๊คสงสัยจะผีหรือเปล่า ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
ก็ไม่แน่ใจ จนรับลูกกลับบ้านแล้วเนี่ย เหมือนกับสิ่งเหล่านี้มันจะเริ่มเกิดขึ้นละ อืม
เราก็ไปส่งลูกลูกชายนอนในห้อง แล้วก็มีความรู้สึกว่า นั่งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกลางวันอะ ครับ อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะเนี่ย ทำไมมันถึงเห็นแบบนั้นอะ ตาเราผ้าหรือเป็นอะไรนะ ครับ
สมัยก่อนเตียงเหล็กมันจะออกมันจะสูงขึ้นมาหน่อยเดียวโอก็นั่งเอาขาวางข้างเตียง ลูกชายหลับแล้ว
ก็เราก็มีความรู้สึกว่า มันดังแก๊ก แล้วก็มันเจ็บที่ที่ที่ส้นเท้าเรา เอ๊ะทำไมเตียงเหล็กนี้มันสงสัยมันจะหักหรือเปล่า อืม ครับ อืม
แล้วสักพักเรานั่งอีกแก๊ก แล้วก็ได้ยินได้ได้ได้รู้สึกที่เท้าอีกว่า เจ็บอีกแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกลงมาเนี่ยเดี๋ยวจะจะโดนเท้า ก็เลยเปิดไฟพี่แจ๊คแล้วก็ เปิดไฟหัวเตียงแล้วก็เราก็ก้มลงไปดู อืม อืม อืม
สิ่งที่เห็นอะ เห็นคนสีตาสีแดงเลย แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำนอง ครับ แล้วก็ยิ้มปากฉีกถึงหู
ไม่อยู่เลยพี่แจ๊กกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดลั่นจนลูกตื่น
แฟนก็วิ่งออกมาว่าถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไร
เราตั้งสติไม่ได้เลยพี่แจ๊คเราก็ เอ่อยกมือไหว้บอกว่า
เดี๋ยวทำบุญไปให้เดี๋ยวทำบุญไปให้ อย่างนี้นะคะ
แล้วตอนเช้าเราก็ไปทำบุญ ก็หายไปอาทิตย์สองอาทิตย์พี่แจ๊ค
ก็มีอยู่วันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า เราเนี่ย ปวดท้องจังเลย
จากจะเข้าห้องน้ำอะอืมเอ่อแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้วันนั้นอะ
ท้องเสียทั้งบ้านเลย ข้างบนเข้าไม่ได้ โอก็ไปเข้าข้างล่าง
พอไปเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนลงไปก่อนจะเปิดไฟเราก็เห็นอะไรแว๊บ
ไปซ้าย มีอะไรในใจก็กลัวแต่มันต้องเข้าห้องน้ำอะค่ะ
พี่แจ๊ค เราก็อะเอาฮะเข้าห้องน้ำก่อน
โอก็เปิดแง้มประตูเข้าไปแวบเดียวเราเหมือนเราเห็น
คนนั่งอยู่ที่โถ ชักโคก ชักโคก อืม
ไม่สนใจอะปวดท้องหนักแล้วแล้วก็เข้าไปแต่ว่าเราแง้มประตูไว้หน่อย
เปิดไฟห้องน้ำไว้ เราก็นั่งเอ่อนั่งไปเรื่อยสักพักนึงเราเห็นเหมือนใครเดินผ่าน
ไอ้ช่องประตูที่เราเปิดแง้มไว้อะฟึบ แฟนลงมาไปครัวหรือเปล่านะเราคิดอย่างนี้ ครับ
แล้วก็เรานั่งอีกสักพักนึงมันก็แวบไปอีกทางหนึ่งอืม ทีเนี้ยนั่งไม่อยู่แล้วพี่แจ๊ค
เราก็เริ่มที่จะกดชักโคกแล้ว ครับ กดชักโครกกระดาษกดชักโครกพี่นักพี่แจ็คนึกออกใช่ไหมเราต้องหันหลังประตูหันหลังให้ประตู
ก็จะชักโคกอย่างเงี้ยเราหันไปที่ประตูห้องน้ำเนี่ย
มันจะต้องเปิดเข้าหาตัวอย่างเงี้ยไม่ได้เปิดออกโอก็เปิดเข้าหาตัว
หนูก็ได้ยินเสียงแกรกเหมือนเดิมเลยอืมหันไปมองที่เท้าคือเราเปิดประตูเนี่ย
เราก็จะมองโอ้จะมองต่ำอย่างนี้เลยพี่แจ๊คเพราะว่าในใจมันมันคิดอยู่แล้วว่าจะเจออะไรอีกหรือเปล่า
เห็นเท้า เห็นชุดมอมสีขาวเหมือนคนที่เขาไม่ได้ซักมานานอะ เป็นเหมือนชุดแสก
แล้วก็ ผมอะเหมือนคนเป็นผมสังกะตังที่แบบไม่ได้สระมานานนานหลายหลายปีเลยอย่างเงี้ย ครับ
แล้วก็เราก็มองหน้าสิ่งที่เราเห็นคือผู้หญิงปากอะฉีกถึงหู แล้วก็ยิ้ม อืม
แล้วก็สางมือขึ้นมาอย่างนี้พี่แจ๊คมือที่เขาเล็บยาวอะ
แล้วก็มองหน้าโอแล้วก็บอกบูบู
แล้วหัวเราะวิ่งหายไปเลยกับความมืด

เหมือนลักษณะอย่างนั้นเลยพี่แจ๊ค
แล้วก็หลังชนผนังเลยแล้วก็ทรุดลงไปนั่ง แล้วก็สิ่งที่ทำได้พูดเหมือนเดิมเลย ครับ

แล้วโอตอนเช้าไปทำบุญเหมือนเดิม

ไปทำบุญก็หายไปสองสามอาทิตย์อีก

คราวนี้ เราเริ่มสบายใจแล้วว่าคงไม่เกิดอะไรกับเราแล้วมั้ง

หายไปคือครั้งนี้นานกว่าเดิมก็คือสามอาทิตย์

ก็มีอยู่อีกคืนนึงที่เราอะมีความรู้สึกว่าต้องเดินไปทำกิจวัตรประจำวันเราข้างล่าง

ก็เดินไปแล้วก็เปิดไฟ
แล้วก็เห็นแวบหนึ่งคือข้างห้องน้ำเลยจะเป็นโต๊ะยาเพื่อจะทานอาหาร

เราก็เห็นแวบหนึ่งเหมือนคนนั่งอยู่แบบนี้

ตอนที่เปิดไฟอะผืนตาเรายังไม่ปรับสายตา พอเปิดไฟเอ๊ะไม่เห็นใคร ทีนี้จากห้องน้ำใช่ไหมพี่แจ๊คเดินไปซ้ายมือจะเป็นห้องครัว

อะไม่เห็นอะไรละโอก็เดินเข้าไปในครัวไปหุงข้าวอะไรเรียบร้อยก็จะเอาผ้าไปซักที่ตรงซักหลาน

ค่อยเปิดประตูออกไปแต่ว่าเราไม่ได้เปิดไฟ ในครัวทีเดียวเลยเปิดไฟอ่อนๆไว้
ผลักประตูออกไปพี่แจ๊ค สิ่งที่เห็นเขาอยู่ที่ประตูอย่างนี้

เขาก็ปากฉีกถึงหูเลยพี่แจ๊ค

แล้วก็พูดว่าบู้แล้วก็หัวเราะหายไปอีกแล้ว อืม

แล้วโอก็ร้องเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวโอไปทำบุญให้ไปทำบุญให้
คราวนี้นานเลยคือโอไปทำบุญให้เขาก็หายไปสองสามเดือนเลยนะพี่แจ๊ค

พอหายไปสองสามเดือนแล้วเนี่ย โอก็นั่งคิดว่าถ้ามีอีกอะโอจะไม่ไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว ไม่ไหวแล้ว เพราะว่า อืมไม่ไหวแล้ว อืม

ไม่รู้ว่าเราจะบ้าวันไหนหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งพี่แจ๊คโอเดินมา
จากข้างบนใช่ไหมคะลงมาข้างล่างแล้วมันจะมีใต้บันได เวลาเราลงไปอะสมัยก่อนมันจะไม่มีที่ปิด ใต้บันไดใช่ไหมคะ โล่งๆเลย โอก็แบบ ต้องเดินออกมา โล่งเลย

โอก็เดินลงไปเราก็ได้

แล้วเขาบอกว่าสงสัยจะเป็นเทวดาปกปักรักษาเราแน่ๆเลย

ทำสัญญาเสร็จกลับไปบ้านก็นั่งคิดว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ได้ อืม

เมื่อก่อนเขาแล้วก็แม่แล้วก็น้องสาวอยู่บ้านหลังเนี้ยครับ

จนวันหนึ่งอะน้องสาวเขาไปเจอบัตรเหตุ
ขับรถหลับใน รถชนกับต้นไม้
แล้วก็ไอ้กระจกอะค่ะพี่แจ๊ค
มันบาดคอฝั่งคนขับตายคาที่เลย
แล้วก็กระจกเนี่ยมันก็บาดที่ปากค่ะปากฉีก

หลังจากนั้นอะพอเขาเผาศพแล้วเนี่ย

ลักษณะนี้เขาก็เลยอยู่ไม่ได้
แม่ก็อยู่ไม่ได้ตัวเขาก็อยู่ไม่ได้
ตัวแฟนก็อยู่ไม่ได้ก็เลยออกไปอยู่ข้างนอก

เพราะเขามีบ้านอยู่หลังนี้หลังเดียว
เขาก็ ลำบากพอสมควรเขาบอกเงี้ย
ครับ โอ้ก็นั่งฟัง ในใจก็เราก็รู้สึกว่า

สงสารเขาก็สงสารอีกอย่างคือต้องสงสารตัวเองด้วย

ก็เลยบอกว่าแต่ตอนนั้นคือมันย้ายไปไหนก็ลำบากพี่แจ๊ค
เพราะมันจำเป็นต้องอยู่เพราะโรงเรียนลูกก็อยู่ตรงนี้ อืม
ถ้าตรงนี้มันใกล้กว่าแล้วกว่าเราจะย้ายบ้าน
กว่าเราจะคือทำใหม่หมดต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย
แล้วก็ทนอยู่แล้วก็โทรไปหาพระอาจารย์ที่เป็นพระกรรมฐานอะ
บอกว่าอาจารย์ เจอผีเขาบอกเฮ้ยถ้าเจอผีเองไม่ต้องทำอะไรเยอะ
เองทำบุญอะยังไงก็ไม่พอเองต้องนั่งสมาธิ

แล้วโอก็เริ่มคือจริงเริ่มแรกเลยน่ะก่อนจะเชื่อเรื่องผีเนี่ย
เป็นคนไม่เชื่อ ไม่เชื่อแต่ว่าเชื่อว่าเออบุญบาปอะไรมันมีอยู่จริงนั่นแหละ
ก็เริ่มนั่ง พอนั่งไปสักพักหนึ่งเราก็จะได้ยินเขาเสียงเสียงเขาสวดมนต์
มีอยู่วันหนึ่งเขาเราหันไปเนี่ยลักษณะรูปร่างที่เราเคยเห็นเขาปรากฏก่อน
ว่าเขาปากฉีกแบบนี้แล้วเขาก็ก้มลงกราบเราบอกว่าเขาจะไปเกิดแล้วนะ
ขอบคุณมากเลย ที่ให้บุญนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันเลย
เราก็บอกโมทนานะแต่ตอนนั้นคือใจอะเราเรานิ่งๆอะเราเพิ่งนั่งสมาธิเสร็จ
และหลังจากนั้นอู๋ก็อยู่ได้ประมาณสามปี

แต่ก่อนที่โอจะออกก่อนที่เขาไปเกิดเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้เราเนี่ย มีเงินเขาพูดอย่างเงี้ย
สักอาทิตย์หนึ่งพี่แจ๊คก็ถูกหวยคือโอเป็นคนไม่เล่นหวยแต่แฟนเขาชอบเล่น
ทีละแสนทีละแสนทีละแสนเนี่ยทุก งวดเลย แล้วก็มีตังค์ เพื่อที่จะไปทำอะไรต่อของเราอะ อืมอืม ครับ อืม อืม
แล้วตอนที่เราจะจากบ้านนี้ไปเราก็รู้สึกผูกพันเพราะเราไปซื้อบ้านหลังใหม่
ตรงนี้แหละค่ะพี่แจ๊คเป็นจุดเริ่มที่โอเริ่มปฏิบัติธรรม เออแล้วก็เป็นครูสอนกรรมฐาน อืม
แล้วก็เห็นว่าผีเนี่ยโรคหลังความตายอะถ้าไม่เราไม่เห็นเองอะเราไม่มีทางที่จะเชื่อจริงๆอะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะหมายถึงเป็นครูสอนกรรมฐานยังไงอะฮะครูสอนกรรมฐาน
มันเริ่มจากการที่เราเนี่ยนั่งสมาธิใช่ไหมคะแล้วก็สอบกับครูวิปัสสนาจารย์
แล้วก็เราก็เริ่มนั่งเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นพี่แจ๊คก็เลยคนอะเริ่มมานั่งสมาธิกับเราเยอะขึ้น
เขานั่งแล้วเขาก็เริ่มมีการพัฒนาในการที่นั่งสมาธิ
อืมก็คือสอนเรื่องของการกำหนดลมหายใจเข้าออกการนั่งยังไงคิดอะไร ใช่
ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งที่ที่ดีนะ เพราะเดี๋ยวนี้คนเราผมว่าพอมันเจอโลกแห่งความวุ่นวายสิ่งหนึ่งที่มันยังขาดหายไป ค่ะ

แล้วก็มีคนมานั่งกับพี่โอด้วย

เพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ส่วนหนึ่งแหละ
เรื่องของจิตผูกอยู่กับสถานที่ก็ส่วนหนึ่งแหละ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คนอย่างเราที่มีโอกาส

ผมว่ามันก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงของแต่ละคน
คนอื่นหลังจากก่อนหน้านี้อาจจะไปเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้
อาจจะเจอบ้าง หรือไม่เจอบ้าง

แต่ตัวของพี่โอไปอยู่ที่นั่นสามปี

กลายเป็นคนที่นั่งวิปัสนากรรมฐานนั่งสมาธิไปเลย
ก็ถือว่าเป็นโบนัสให้กับชีวิตนะ

ก็ยังไม่ได้มาบอกคนมาสอนคน
ทำให้คนนั่งสมาธิผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีกับคนคนนั้นอีก
นี่คือเรื่องราวของบ้านนี้ผีอยู่
ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ให้คนรู้จักการมีสมาธิให้คนรู้จักการมีสติ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบนี้

ทางทีมงานของเรารอเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่
และคงจะมีโอกาสได้พบกันในสถานีผีดุของเราครับ
และสำหรับในค่ำคืนนี้เวลาของสถานีผีดุของเรานั้น
หมดลงเป็นที่เรียบร้อยครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่า
บรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลเหมือนเดิม
วันนี้พวกเราสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ค่ะ
กับ episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทยๆและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยครับ